เชื่อคำพูดนี้ไหมเงินไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่าง
อืม ไม่จริงมั้ง

ซื้อไม่ได้ หนุ่มงงพกเงินสดเต็มกระเป๋าจะซื้อจอยอจักรยานยนต์ ทำไมอะ
แต่ซื้อไม่ได้เจ้าของร้านปฏิเสธไม่ขายให้

ไม่ใช่เงินสดเกินด้วย
เงินเยอะกว่ามูลค่าของรถจักรยานยนต์ด้วย
เงินสดกำไปเป็นฟ่อนเลยไม่ขายให้
ทำไมคุณผู้ชมงงไหมงงไหมคะงง
ไหมคะดูคลิปต้นเรื่องแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
วันนี้นะครับเรามาทำคอนเทนต์นะครับ
ร้านรถนะครับร้านนี้นะครับ
ไอ เราจะซื้อเงินสดนะครับแต่ทางร้านบอกว่าไม่ขาย
นะครับ เขาบอกว่ามีเฉพาะแต่สินเชื่อนะครับ ร้านนี้นะครับ
เดี๋ยวผมนี่ครับ นี่ครับสี่ดาวนะครับ
ร้านใหญ่นะครับ แต่ไม่ปล่อยให้นะครับ มาดูร้านที่สองกัน
นะครับว่าเราจะถามซื้อเงินสดได้หรือไม่นะครับ นะครับ

โทษนะครับ พี่ผมสอบถามหน่อย
ไอ เวฟร้อยสิบ

เฮ้ย อันนี้เรื่องจริง ไม่ใช่ คอนเทนต์นะ พี่วันนี้นะครับเรามาทำคอนเทนต์นะครับ

ซื้อสดด้วยอะกำเงินไปในมือแล้วอะ

ไม่ขายให้ทั้งสองร้านเลยนะคะ

ต้องจัดไฟแนนซ์เท่านั้นถึงจะปล่อยรถให้นะคะ

ได้กินดอกเบี้ยด้วย
ไงนี่เป็นกลยุทธ์การขายแบบใหม่

ผู้บริหารฮอนด้าเลยช่วยอธิบายหน่อยครับ

เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงซื้อไม่ได้นะคะ

สดสี่หมื่นเจ็ดผ่อนเจ็ดหมื่นสาม

เข้าใจแล้วเหมือนที่พี่เบิร์ตบอกจริงด้วย ครับ